สวัสดีค่ะมาติดตามอัปเดตสถานการณ์รอบสัปดาห์กับแถวรัฐออนไลน์ค่ะ
สัปดาห์นี้ยังคงอยู่กับทองคำนะคะหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
เพิ่มขึ้นจากราคาต่ำสุด หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐ เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะมีปัจจัยมาจากความกลัวของนักลงทุนนั่นเอง
ที่จะสามารถรักษาความมั่งคั่งของพวกเขาเอาไว้ได้ค่ะ จะมีการคาดการณ์จากธนาคารแห่งอเมริกา
ถึงความเป็นไปได้ที่ว่าราคาทองคำอาจจะแตะถึงระดับ สามพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อออน
ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยนะคะ แต่พอมากลางสัปดาห์นี้ค่ะ
กับร่วงลงอย่างแรงภายในวันเดียวเลยค่ะต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออน
ทุบเซฟฮาเว่นมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะทำเอาเครื่องหมายเอสนี่สั่นระรัวเลยนะคะ
และนี่ก็ยังเป็นการร่วงหนักที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ด้วยค่ะ
เหตุผลหลักๆที่ทำให้ราคาทองร่วงขนาดนี้นะคะก็เพราะว่า
บอลยิวหรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐมีการเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ
แน่นอนค่ะว่าเมื่อราคาทองคำนะคะมีการร่วงอย่างฉับพลัน
แม้ไม่รุนแรงนักนะคะแต่ตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมาเนี่ย
ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยมักจะมีการแนะนำให้ขาย
หากว่าราคาเข้ามาอยู่ในเขตแดนที่ว่านี้นะคะและพอราคาทองคำร่วงแล้วนะคะ
ก็มีคำถามตามมากันอีกว่าจะร่วงลงไปต่ำสุดถึงที่เท่าไหร่ค่ะ
จะต่ำถึง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์อย่างวันที่ ยี่สิบ มีนาคมหรือเปล่า
ก็ยังไม่แน่ใจนะคะแต่ถ้าลองประเมินจากค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่
ซึ่งก็คงไม่ได้น่ากลัวหรือหวือหวาอะไรมากมายนะคะแต่หากลองประเมินความเป็นไปได้ที่น่ากลัวที่สุดของทองคำ
คือระดับที่ หนึ่ง ราคาเฉลี่ยเคลื่อนที่ หนึ่งร้อย วัน ก็จะอยู่ได้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์
ก็จะต่ำถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ค่ะ นั่นหมายความว่าณเวลานี้นะคะ
หากราคาทองคำจะร่วงลงไปต่ำที่สุดเนี่ยก็จะอยู่ราวๆระดับ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นั่นเองค่ะ
นั่นก็เพราะว่ามีภาพความไม่แน่นอนอย่างชัดเจนอยู่นั่นเองค่ะ
นอกจากความตึงเครียดระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีนจะเดือดขึ้นเรื่อยแล้วนะคะ
ซึ่งแม้ว่าโจไบเดนนะคะและคู่หูท้าชิงรองประธานาธิบดีกามาลาแฮร์ริสเนี่ย
มาแรงมากด้วยแรงเชียร์ที่มาพร้อมความหวังว่าจะเข้ามาผ่อนคลายความตึงเครียดจากสงครามสองมหาอำนาจโลกนะคะ
แต่ก็ยังไม่มีอะไรการันตีได้ค่ะว่าโจไบเดนจะชนะการเลือกตั้งครั้งนี้
ยิ่งไปกว่านั้นค่ะเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาแล้วก็เศรษฐกิจโลกที่เกิดจากโควิด สิบเก้า เนี่ยก็มีแนวโน้มเชิงลบ
ที่ยังไม่มีวี่แววว่าจะคลี่คลายได้ในเร็วนี้ด้วยนะคะ
แต่อนาคตก็ยังเป็นบวกมากกว่าตลาดอื่นๆ จนกว่าวัคซีนโควิด สิบเก้า จะประสบความสำเร็จและดึงนักลงทุนให้กระโดดกลับมาสู่ตลาดหุ้นค่ะ
ซึ่งเมื่อต้นสัปดาห์ก็มีข่าวว่าวัคซีนของรัสเซียประสบความสำเร็จแล้ว
ก็ทำให้นักลงทุนมีความมั่นใจมากขึ้นค่ะแล้วก็ยอมหนีจากทองคำกลับเข้าสู่ตลาดหุ้นอีกครั้ง
แต่เท่าที่ดูจากสถานการณ์ณเวลานี้แล้วนะคะคาดว่าราคาทองก็จะยังคงทรงตัวไปจนถึงเดือนกันยายนค่ะ
หรืออาจจะสวิงขึ้นลงเหมือนกำลังนั่งอยู่บน roller coaster ให้สมกับเป็นปีแห่งการตื่นทองก็เป็นได้ค่ะ
ติดตามอัปเดตสถานการณ์รอบสัปดาห์เป็นประจำทุกวันเสาร์กับไทยรัฐออนไลน์ค่ะ